คุณผู้ชมอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่มันเจอทุกเมื่อเชื่อวันจริง
ผมยังคงย้ำว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดเองว่า
เดี๋ยวนี้ยาบ้าราคาถูกกว่านมกล่องเนี่ย

แล้วเกิดขึ้นถี่และหลายพื้นที่ด้วยครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ข่าวมาแล้วว่ามีพ่อค้ายาเสพติด

เขาหนีเข้าป่ายางพารา

ชื่ออะไรน้อง ฮะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร เจอเจอมึงกับ

อย่าเลย ยาบ้านหลังเก้งครับ ยาไอ้ครับ ครับ กองกองผมครับ หนังแก้งหนังแก้งนี่คืออะไร อย่าไอ้นะ ก้องใครอะ ของผมครับรับแล้วเรียบร้อยครับใน
ชุดปฏิบัติการข่าวกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สาม
ฝ่ายปกครองอำเภอรัตภูมิที่สงขลา

เมื่อกี้ด้วยตัวเองคือธนพลเมืองแก้วครับ

คุณมิ้น ยังวัยรุ่นอยู่เลย ค่ะ

มีหมายสารของจังหวัดพัทธลุงครับ

ตำรวจเนี่ยตรวจค้นปรากฏว่าเจ้าตัว

มันจะมีร่องน้ำระหว่างสวนระหว่างร่องน้ำ
ปรากฏว่าจังหวะที่เขาจะกระโดดข้าม

เขาจ่อมลงไปแล้วก็ถูกรวบตัวได้

เมื่อกี้นี้ตอนที่ให้ข้อมูลก็คือเสียงเหนื่อยหอบอยู่เลย

บิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะ โอ้

อุ้มน้ำอีกต่างหากไม่มีแรงวิ่งแล้วครับ
รองไว้แล้วที่เห็นที่เห็นอยู่นี่ก็คือ

ศัพท์ของเขาตำรวจเลยถามว่าคืออะไรอะ

ยาบ้ามี สี่สิบห้า เม็ดแล้วไอซ์อีก แปด กรัมกว่า
จากจุดนี้ในป่ายางพารา พาเขาไปที่บ้านครับ ไปตรวจในบ้าน
ไปดูในบ้านหน่อยในบ้านของเขาเจออะไร
ปรากฏว่าไปเจออุปกรณ์การเสพ นี่นะฮะ เอามากองไว้ตรงนี้นะ
ไปเจอเครื่องมือช่างไปเจอโทรศัพท์แล้วตอนที่เขาอยู่ภายในห้อง
เดี๋ยวคุณดูนะครับ ใส่กุญแจมือเสร็จแล้วเนี่ย
เขาจะชี้ขึ้นไปที่ฝ้าเพดานทำไมตรงนั้นมีอะไร
ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ซ่อนยาบ้าไว้ตรงนั้นครับ
คุณจะเอาทุกประเภทเลยเหรอคะยาเสพติดน่ะ
คือซ่อนไว้หมดเลยทุกที่แต่ตรงนั้นเห็นไหมฮะ
มันดันได้มันดันปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเลย ยึดของกลางทั้งหมด
ธนพลบอกว่ารับมาจากเอเย่นคนหนึ่ง รับมาเพื่อขายให้วัยรุ่นระแวกใกล้เคียงครับ
ขายเม็ดละห้าสิบบาท ขายเม็ดละห้าสิบบาท ค่ะ
ไอซ์เองเนี่ยแบ่งขายเป็นถุงถุงละสองร้อย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้แล้วครับว่าเอเย่นคือใครเดี๋ยวอยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่ม
ทีนี้มันมีช็อตหนึ่งเจ้าหน้าที่เองถามว่าสงสารไหมสงสารนะ
น้ำตาของคนเป็นแม่ แม่เลี้ยงลูกมา ยี่สิบสาม ปี
บอกเสมอว่าอย่าไปยุ่งนะกับไอ้พวกยาเสพติดไอ้ยาบ้าเนี่ยมันจะหมดอนาคต
แม่บอกลูกว่าคือกลับจากทหารมาแล้วอย่าไปยุ่งเกี่ยวอีกนะลูก
แม่ให้โอกาสปรากฏว่าลูกยังยุ่งเกี่ยวแม่ก็เลยทำใจไม่ได้เพราะว่านี่คือการกอดร่ำลาครั้งสุดท้ายต้องส่งลูกเข้าคุก
ในขณะที่แฟนของเขาเองเนี่ยแฟนของในหมุดเนี่ยนะฮะเอาแต่ร้องไห้ไม่พูดไม่จา
คนนี้คือแฟน ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
แม่บอกแล้วเตือนแล้วใช่ไหมแต่ลูกก็ยังทำสิ่งที่ลูกตอบสั้นๆผมขอโทษครับค่ะ

คุมตัวส่งดำเนินคดีที่โรงพักรัฐภูมิครับแจ้งสองข้อหาเลยทั้งค้าและเสพ

หลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองกระบี่
ไปจับกลุ่มตัวนายภูไทยอายุ สี่สิบหก ปี นายภูไทยจริงๆแล้วเป็นคนอุบล
แต่มาพักอาศัยทำงานอยู่ตรงจุดนี้
ปรากฏว่ามีคนแจ้งว่าลักษณะของเขาเหมือนรอบขายยาเสพติด
ไปเจอยาบ้าซ่อนอยู่หลายจุดในบ้าน
เจ้าตัวนั่งคอตกเลยครับหมดแรงรับสารภาพ
ลุกขึ้นยืนไหวเสร็จปั๊บเนี่ยพาไปดูหน่อย

คุณดูนะครับมีกระเป๋าสะพายที่เขาแขวนเอาไว้
ผนังตรงนี้กระเป๋าสีดำอันนั้น
พอไปเปิดดูแงะดูเจอครับ
หมวกก็เจอครับคือซ่อนไว้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
เจอทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เม็ด
นี่นะฮะหลักฐานเจอแล้วเห็นไหมใส่เป็นทองใสแบบนี้นะครับ
นายภูไทยบอกว่าผมเองไม่ได้ค้า
โดยตรงนะรับ มาจากเขาอีกทีหนึ่ง ค่ะ

ภูไทยซัดทอดต่อรับมาจากยายหนอม

นางถนอมอายุ เจ็ดสิบหก ปีเป็นชาวบ้านต่างอำเภอ
เพราะว่านี่คือจับที่ตัวเมืองกระบี่ใช่ไหมครับ
เอาไปเลยอยู่อำเภอไหนอยู่ที่อ่าวลึก
ฝ่ายปกครองพากันไปที่บ้านยายหนอมครับนี่ฮะ
บ้านยายหนอมอยู่ที่อ่าวลึกกระบี่ไปขอตรวจค้น
แล้วคุณครับไปเจอจริงยาบ้า๑หกสิบสี่เมตร โอ้โห

มีผู้ค้ายาบ้าคนหนึ่งเอามาฝากขาย

ใช่ ยายขายเท่าไหร่เนี่ย เม็ดละ สามสิบ ครับ โอ้โห
ถูกกว่าเมื่อกี้อีกที่หมุดขายหมุดขายเม็ดละห้าสิบ นี่ขาย สามสิบ บาทฮะ รับมาแล้วเอามาขายให้วัยรุ่นเม็ดละ สามสิบ ห้าสิบ
เจ็ดสิบหก แล้วทำไมยายถึงทำแบบนี้ไม่รักลูกรักหลานครอบครัวเหรอ ยายบอกว่าก็เขาบอกว่าเขาจะแบ่งเงินให้ยายอะส่วนแบ่งจะได้เป็นเงินนอกจากเงินแล้วบางครั้งเขาแบ่งยาให้ยายเสพวันละสองเม็ดครับ โอ้โหฟังแล้วมันตกใจมากฮะ คือยายก็ยอมด้วยเหรอเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เลย หลักฐานโอ้โฮ ค่ะ อืม มันชัดนะครับ
คุมตัวยายหนอมจากพื้นที่อ่าวลึกส่งดำเนินคดีที่โรงพักอ่าวลึก
ส่วนนายภูไทยที่จับได้ก่อนหน้านั้นคุมตัวส่งสภ.เมืองกระบี่ครับ
แจ้งข้อหาความผิดตามพรบยาเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่รอดฮะ ทั้งหนุ่มและแก่ ค่ะ
พอไปพัวพันปั๊บเนี่ยอนาคตนี่จบเลยครับ ใช่ค่ะ